คุณผู้ชมฮะเรื่องของผู้สูงอายุที่อาจจะอยู่บ้านเพียงลำพังนะครับ
หรือว่ายามกลางวันที่ลูกหลานไปทำงานเนี่ย
มิจฉาชีพนะใช้ทุกวิธีในการที่จะหลอกผู้เท่าผู้แก่เลย
นะครับแล้วก็คุณยายท่านนี้ท่านน่าสงสารมากเลยนะ
กว่าท่านจะได้มีเงินมาแต่ละบาทท่านต้องแกะมะขามเพื่อเอามาทำมะขามเปียกนะฮะ
ขายเนี่ยก็คือโลละหกสิบบาท แต่ทีนี้มีมิจฉาชีพผู้หญิงสองคน ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้านของคุณยายทำทีทำท่ามาพูดคุยขอซื้อมะขามจากคุณยาย
แล้วก็ขอเข้าห้องน้ำเดินจะเข้าห้องน้ำแบบนี้
แล้วก็เนี่ยคว้าทรัพย์สินในกระเป๋าย่ามของคุณยายที่คุณยายอุตส่าห์แอบซ่อนไว้อยู่ในที่นอน
เอาไปหมดเลยนะครับส่วนจุดนี้เป็นจุดที่คุณยายนั่งแกะมะขามทุกวัน
แล้วดูสิตอนที่นักข่าวไปหานะยายก็แกะมะขามให้ดูให้เห็นว่าเนี่ย
กว่าจะได้มะขามเนี่ยเอาไปทำมะขามเปียกเนี่ยมันยากขนาดไหน ใช่นะฮะ
ซึ่งคุณยายก็คือคุณยายน้อยกระทะแก้วท่านอายุแปดสิบห้าปีแล้วนะครับ
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ขณะที่ยายอยู่บ้านคนเดียวยายก็นั่งแกะมะขามอยู่แบบนี้
อยู่มีผู้หญิงสองคนนะจอดมอเตอร์ไซค์หน้าบ้าน
แล้วก็เดินดุยเข้ามาในบ้านเลยนะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านนะ
มีมุมเดียวสามารถจับภาพไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านในตำบลดงอีจานอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์
พอจอดรถหน้าบ้านแล้วไม่หน้าบ้านด้วยคุณจอดรถเข้ามาในบ้านเลย
ยายบอกขับเข้ามาในบ้านเลยนะมากันสองคนอายุประมาณสักสี่สิบห้าสิบปี
ทีนี้ลงจากรถมามาคุยกับยายบอกว่าจะมาขอซื้อมะขามเปียก อืม
ถามว่ายายยายขายเท่าไหร่ยายบอกว่ากิโลกรัมละแปดเออหก สิบ บาทเอ้ยนะฮะ หก สิบ อืม
ผู้หญิงสองคนนี้ออกอุบายบอกว่ายายเดี๋ยวพวกหนูขอซื้อนะ
ให้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเลย ยายก็ดีใจสิ ใช่ค่ะ
ขายได้ราคาดีนะครับทีนี้นั่งคุยไปคุยมา
ผู้หญิงคนหนึ่งนะขอเข้าห้องน้ำยายก็บอกไปนู่นบ้านอีกหลังอะ
มีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นใครก็เข้าได้ ห้องน้ำนอกบ้าน
ห้องน้ำนอกบ้านผู้หญิงคนนั้นบอกว่ากลัวยายมันมืด
ผีมีหรือเปล่ายายบอกว่าไม่มีผีหรอกเออ
สักพักหนึ่งผู้หญิงคนนี้ออกอุบายใหม่ยายปวดท้องแรงมากเลย
ท้องหนักมากแล้วนะฮะ ยายบอกยายไม่รู้คิดยังไงเหมือนกัน
ยายเนี่ยเอากุญแจจากกระเป๋าเสื้อเนี่ย เอาให้ผู้หญิงคนนี้บอก ค่ะ
ไอ้หนูงั้นไปนู่นเข้าห้องน้ำในบ้านนู่น
เปิดประตูกระจกเดินเข้าไปในห้องเอง
ซึ่งยายผู้หญิงอีกคนนึงนะก็ชวนยายคุยอยู่นั่นเรื่องทำมาหากิน
นี้สักพักหนึ่งผู้หญิงคนที่อ้างว่าไปเข้าห้องน้ำ
งั้นจ่ายมัดจำเลยค่าซื้อมะขามเปียกสามร้อยบาท

ทีนี้ครับยายก็มาสำรวจตรวจสอบภายในบ้าน
ปรากฏว่านี่จุดแรกที่ยายซ่อนย่ามไว้ในที่นอนเนี่ย
เปิดออกมาเหลือแต่ย่ามเปล่า คุณ ค่ะ
ย่ามนี้ใส่สร้อยคอทองคำหนักสองบาท
จี้ทองหนักสองสลึงเงินสดอีก หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท
หายไปหมดเลยเหลือแต่ย่ามเปล่า
ทีนี้ครับก็เลยเดินเข้าไปดูในห้องน้ำ
ผู้หญิงอีกคนนึงมันเข้าห้องน้ำจริงหรือเปล่า
พอไปดูในห้องน้ำอ้าวไม่น่าจะเข้าห้องน้ำ
เพราะในห้องน้ำคือมีเข็มขัดที่เป็นเหมือนเข็มขัดนาคนะฮะ

แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ขโมยทรัพย์สินในห้องน้ำ
แต่ขโมยทรัพย์สินในห้องของยาย
ทีนี้ฮะสอบถามลูกสาวของคุณยาย
ลูกสาวก็บอกว่าตอนนี้นะคือแม่มีอาการไม่สบายอย่างหนึ่ง
คือแม่สลึมสลือเหมือนหน้ามืด
และปากด้านล่างของแม่บวมเป่งเลย
แสบปากเจ็บคอแสบคอ
แม่บอกแบบนี้นะครับคล้ายกับคนโดนป้ายยา
ทีนี้ลูกสาวก็รีบพาคุณแม่หรือคุณยายไปโรงพยาบาล
ให้คุณหมอฉีดยาให้ก็เป็นยาแก้แพ้นะครับ
ทีนี้ลูกสาวเชื่อว่าแม่น่าจะโดนคนร้ายเนี่ย

หรือว่าคุณยายเครียดนะครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
แล้วก็ลูกสาวบอกเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นภัยสังคมมากเลยนะฮะ
ทีนี้ครับความคืบหน้าในเรื่องของคดี
การตามจับกลุ่มตัวสองสาวแสบคนนั้น

กลัวเพราะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกเหตุการณ์ครั้งนี้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยนะครับ
ชุมชนของเรามีแต่ความสงบมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เรื่องนี้ภูมิกับการสพนสุวรรณนะครับ
ก็สั่งการให้ตำรวจชุดสืบลงพื้นที่หาเบาะแสแล้วนะฮะ
แกะภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งในหมู่บ้าน
และตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีนะครับ
ก็ตอนนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน
บันทึกภาพคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านออกไปท้ายหมู่บ้านได้จุดหนึ่งแล้ว
แต่รถคันดังกล่าวไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
และคนร้ายมีการสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ก็เลยอาจจะยากหน่อยต่อการติดตามตัว
หากใครมีเบาะแสของคนร้าย
นี่เห็นแค่นี้คุณ
ขอให้แจ้งมายังสพนสุวรรณจังหวัดบุรีรำนะครับ

ขอให้แจ้งที่สพนสุวรรณที่บุรีรำหน่อยนะฮะผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบอกแบบนี้ว่าอาจจะมีคนนอกเข้าออกได้ช่วงนี้

คนนอกอาจจะเข้าออกได้ง่ายขึ้นนะฮะ